คุณผู้ชมคะเรายังคงให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่ามีชาวบ้านในพื้นที่บ้านโคกสว่างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจเลยนะคะว่าช่วยมาตรวจสอบหน่อยป่าอยู่ริมถนนน่ะแต่ว่าบริเวณป่าตรงนี้จะมีศาลพระภูมิมีกุมารทองที่เป็นซากเขาเอามาทิ้งเอาไว้นะคะ ในป่าตรงนี้มีเสียงเด็กร้อง แล้วเด็กอะร้องทั้งกลางวันทั้งกลางคืนห้าวันห้าคืนได้ยินเสียงร้อง ครับ อืม
เลยไปแจ้งตำรวจว่าตำรวจช่วยดูหน่อยคือถ้าเป็นเด็กจริงๆก็เป็นห่วงไง หรือถ้าไม่ใช่เด็กล่ะหรือมันจะเป็นเรื่องอะไรลี้ลับหรือเปล่า ครับให้ตำรวจมา มาจับผีเงี้ยเหรอเออ เพราะว่าตำรวจไปเมื่อวาน ตำรวจเดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเด็กตำรวจถึงขั้นมองหน้ากันตาปริบๆแล้วก็พูดว่าสงสัยเจอดีเขาแล้วละมั้ง เพราะเสียงไม่มีไง แต่ชาวบ้านเขาบอกได้ยินจริงๆแล้วบอกว่าเป็นเสียงเด็กอายุประ แต่เสียงก็ไม่มีนะ อ่า

ก็คิดว่าเป็นเสียงของเด็กข้างบ้าน หลังจากวันอังคารได้ยินอีกค่ะ เด็กผู้ชายเธอบอกว่าเสียงเดิมคนเดิมร้องเหมือนเดิม แต่ได้ยินทั้งกลางวันได้ยินทั้งกลางคืนได้ยินมาเรื่อยๆห้าวันห้าคืนแล้วค่ะ อืม อืม

แม่จ๋าหนูอยู่นี่พาหนูไปหา
แม่หนูหน่อย อยากกลับบ้าน หนูหิว ก็ได้ยิน ก็ไม่ได้สนใจอะไร
คิดว่าเป็นเสียงลูก เด็กแถวบ้านก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ก็ได้นอน
ที่สองก็ได้ยินเหมือนเดิมว่าเขาก็เรียกหาแม่พาหนูกลับบ้านหน่อย
จ๋าหนูกลัวแม่จ๋า หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ ทางหมอดูร่างทรงชื่อดังของหมู่บ้านโคกสว่าง
นายสำเริงดีรบรำอายุหกสิบห้าหรือหมอเริงอะค่ะ
บอกว่าตรงนี้มีวิญญาณเยอะส่วนใหญ่เป็นกุมารทอง
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำที่ต้นไสอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
หมอเริงบอกว่าตอนนี้ที่สัมผัสได้อะนะ มีองค์เทวดาหรือเทพารักษ์อยู่ที่ต้นไทร
เทพารักษ์องค์นี้ใส่ชุดเขียว อืม มีสังวานเขียว
แล้วกำลังมองทีมข่าวว่ามาทำอะไรกัน ใช่ ตอนสัมภาษณ์อยู่เนี่ยเหรอ
หมอเริงบอก ใช่ นั่นน่ะสิ จริงอะ เห็นอย่างนี้เลย
แล้วหมอเริงบอกว่าแล้วเห็นด้วยว่ามีกุมารสองตนอ่า
ยืนอยู่หลังหมอเริงนี่แหละ กุมารใส่ชุดสีขาว เหรอ เนี่ยสองคนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ กุมารใส่ชุดขาว อ๋อนี่ชาวบ้าน ตกใจนึกว่าใช่
ครับ มัดจุกแล้วมาบอกหมอเริงว่าซื้อน้ำแดงมาให้หน่อย อืม
เดี๋ยวนี้เหรอก็อยู่ข้างหลังเรานี่ไง
ใส่ชุดสีครีม จุงห่างนะใส่สังวาน
เคยเห็นไหมปิ่นปักผมอะนั่นแหละมีอยู่สองคนไอ้เอ่อ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย
เขาอยากกินน้ำแดงมา

อืม อ่าแล้วจิรายุทธไปนี่แทนที่จะหิ้วน้ำแดงไปบ้างสักขวดสองขวด
ค่ะสงสัยไม่รู้ต้องให้กุมารไปกระซิบ ใช่
ทีนี้ค่ะนายธนกฤษบุญพรมอ่อนอายุห้าสิบปี
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านโคกสว่างเนี่ยค่ะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยเห็นวิญญาณครับ
เดินผ่านหน้ารถตอนที่เขาขับรถเข้าบ้านเมื่อสองเดือนก่อนตอนสามทุ่ม
อืมเป็นคล้ายคล้ายกับผู้ชายผอมผอมสูงสูงใส่ชุดดำ
เดินผ่านหน้ารถเลยเขาก็เลยชะลอรถดูปรากฏว่าอ้าวไม่เห็นมีใคร
ใส่ชุดดำใส่ชุดดำผอมสูง ประมาณเนี้ย ไม่เห็นไม่เห็น
แต่เป็นเงาแบบกลางคืนอะนะกับสะท้อนแสงไฟแต่รู้ว่าผอมสูง
คุณจิรายุทธ์นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าอยู่แค่กลางวันมันไม่พอ
ครับต้องอยู่ถึงค่ำมืดตอนกลางคืนแบบนี้ นี่นี่กลางคืนกับกลางวันนี่มัน
บรรยากาศต่างจริงเนาะ เนาะ คนละเรื่องเลยนะ
แล้วไปจุดทงจุดเทียนเข้าไปอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ เนี่ยค่ะ
ก็เลยเดินสำรวจแต่คุณจิรายุทธ์บอกว่าผมก็ยกมือไหว้แล้วนะพี่
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อน
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้คือจุดที่มีชาวบ้านหลายหลายคน
นำสารซากสารภูมิเก่านำมาทิ้งตรงนี้
รวมถึงซากของกุมารทองด้วยนะครับทำให้จุดจุดนี้มีกลุ่มที่เรียกว่าเป็น
วิญญาณที่สิงสถิตอยู่เป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะ อ่า
เดินสำรวจด้านในให้คุณผู้ชมเข้าได้เห็นกันนะครับเพราะว่า ทางไปค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
จุดด้านหลังของผมนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจุดที่
ชาวบ้านนั้นได้ยินเสียงรอยเท้าของเด็กเดินอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้ามานะครับ
คือตลอดเส้นทางที่ผมเดินมาตรงนี้ คือถ้าคุณผู้ชม เห็นนะครับ
จะมีแต่เศษของกุมารทองหรือไม่ก็เศษซากประหลักหักพังของ สารพระภูมิเก่าๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินโอ้โหคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นเสื้อผ้าเก่าของใครก็ไม่รู้เลย
รู้นะครับ เอานะฮะคือ คือบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะ
เพราะว่าไม่มีไฟตลอดเส้นทางไม่มีไฟนะครับ อ่าฮะคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นซากประหลักหักพังทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินมาดูด้วยกันว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นนั้นเป็นจริงหรือไม่ครับ
วันนี้ทีมข่าวเราจะมาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเนี่ยครับ
คือโอ้โหเนี่ยครับตลอดเส้นทางด้านในนี่คือ นี่คือซากประหลักหักพังของสารพระภูมิเท่านั้นแหละครับ
แล้วก็เนี่ยมีเศษกุมารทองนะครับ อ่าฮะเป็นเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ครับคือจากการที่ทีมข่าวเราเฝ้าประจำการอยู่ตรงนี้
เป็นเวลากว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับ คือเราก็ไม่เห็นหรือว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
หรือว่าเสียงรอยเท้าแต่อย่างใดนะครับแต่ต้องบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลของคนในพื้นที่นะครับ
เพราะว่ามีหลายคนเขาก็เห็นมีเงาดำเดินผ่านบ้าง
เดินยืนอยู่บนต้นไม้ด้านหลังของผมบ้างหรือแม้กระทั่งเห็นกุมารทอง
หรือว่าได้ยินเสียงของกุมารทองนะครับนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าเมื่อสักครู่ซึ่งผ่านมาที่ผมยืนยืนหลบอยู่ตรงนี้เพราะว่า ผมได้ยินเสียงด้านหลังผมเบาๆนะครับ
เหมือนเป็นเสียงกระทบกับใบไม้นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสียงอะไรกันแน่นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับมันเป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับ
ซึ่งนี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านครับ นี่ โอ้โหนี่นี่คืนนี้แหละนะท่านผู้ชม
ใช่ แต่ว่าต่างจังหวัดเขามืดเร็วใช่ไหมแล้วป่าเปิดเสียงไหวอะไรงูหรือเปล่ามันเจองู
น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ก็ยืนรอฟังอยู่นะคะบอกคุณจิรายุทธ์ยืนไปเรื่อยทั้งคืน
ยังไม่กลับใช่ไหม เดี๋ยวรอต่อ ให้ยืนต่อ
กว่าจะได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงเด็กร้องจริงไหม
ตีสามกำลังดี นะ อยู่สักช่วงนั้นอะ นะ โถสงสารจิรายุทธอีก